อันนี้คุณตายอดแปดสิบห้าแล้วดอม

แล้วเสร็จแล้วปั๊บมีคนมาเก็บค่าไฟ
ค่าไฟครับตายอดก็เดินมาจะจ่ายตังค์
พิษบูวิ่งตามเอ้ยตามมาทำไม
แค่หันไปดุเท่านั้นพิษบูกระโจนขย่ำเลยค่ะ

แล้วอายุแปดสิบห้าแล้ว
ลำพังเดินคุณตายังจะเดินไม่ค่อยไหวเลย
แล้วแรงพิษบูที่แบบกระโดดกระโจนถาโถมเข้าใส่
ดูสิเลือดเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านของคุณตา
อยู่ที่พนัฐนิคมชนบุรีนะคะ
กู้ภัยสว่างเหตุบ้านทุ่งเหียงก็เข้าไปช่วยเหลือ
นำตัวคุณตายอดทัตตศรีอายุแปดสิบห้าปี

มันทั้งตัวจริงนะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
พิษบูเนี่ยขย่ำตอนแรกกู้ภัยมาถึงอะ

แล้วเจ้าพิษบูตัวที่เลี้ยงไว้ยังเดินวนอยู่ใกล้

พอเจ้าหน้าที่เดินเข้าไปนี่ลูกศรลูกศรแดงอยู่เนี่ยนะคะ
เอาจริงนะตอนที่ช่างภาพถ่ายภาพก็กลัวเหมือนกันนะ อืม
คือเดินเข้าไปปั๊บนึกว่าพิษบูมันจะกระโจนเหมือนกัน

เจ้าหน้าที่ก็เลยไปเอาตัวคุณตาน่ะออกมา
แล้วสภาพคุณตาสาหัสเลยค่ะ
โดนขย่ำทั่วตัวเลยอะตรงคอถึงไทยทอยตรงหน้าผาก
อันนี้โดนขย่ำเยอะเลยเป็นแผลชะกันเลยนะคะ
กู้ภัยก็ต้องประถมพยาบาลเอาตัวคุณตาส่งโรงพยาบาล
จะถามอะไรคุณตาคงไม่ไหวแล้วล่ะมั้ง

ถามคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วกันจำได้ใช่ไหม
เมื่อกี้ที่น้ำแข็งบอกว่าอะไรนะมีคนมาเก็บค่าไฟ
ถามคนเก็บค่าไฟนี่แหละค่ะนางปริยาบุญเทศ
ก็ตอนนั้นมาตะโกนตายอดเก็บค่าไฟ
มาตะโกนตรงนั้นตายอดก็เดินออกมา
หมาน่ะมันวิ่งตามมาแล้วจังหวะที่ตาน่ะหันไปดุ

เพราะว่าพอมีคนนอกมาด้วยถูกไหมมีคนอื่นมาด้วย
ทีนี้จังหวะที่หันไปดุนั่นแหละโอ้โหมันกระจน
ใส่คุณตาคุณตาล้มแล้วก็ขย่ำเลย
คนเก็บค่าไฟบอกว่าฉันเห็นคาตาเลย

ขนาดเจ้าของที่เขาเลี้ยงไว้เขายังโดนขนาดนี้
ถ้าเกิดฉันเข้าไปจะโดนขนาดไหน

เลี้ยงเจ้าพิษบูตัวนี้เอาไว้แก้เหงาไง
แต่ดันมาโดนกัดแบบนี้
คุณผู้ชมพิษบูหมาพันดุนะ
คนที่จะเลี้ยงไว้คือสัญชาติยานของมันคือนักล่า
แล้วคนที่จะเลี้ยงพิษบูได้
คือเขาบอกว่าต้องมีความเป็นผู้นำกว่าตัวพิษบู
คุมมันให้ได้คอนโทรมันให้อยู่
ถ้าสมมุติเกิดว่าเราเลี้ยงแบบไม่ได้คุมมันได้
บางทีเขาก็อาจจะก่อเหตุแบบนี้
คือมันเป็นการเล่นสำหรับมัน

อย่างที่พี่น้ำแข็งบอกคือเราต้องแสดงความเป็นอัลฟ่า